คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสงขลา
เป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้นะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ไปดับไฟนะคะ
แต่ว่าระหว่างเกิดไฟไหม้เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ซ้อนเหตุการณ์ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ห้องแถวชั้นเดียวเมื่อช่วงสิบโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ที่นี่เกิดไฟไหม้ดับเพลิงก็มานะคะคือข้างหลังเนี่ยเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค
มันก็เป็นเชื้อไฟอย่างดีเลยเพราะว่าโครงสร้างเป็นไม้เก่าดับเพลิงมาเป็นสิบ
คันก็ฉีดน้ำเพื่อดับเพลิงนะคะเจ้าของบ้านค่ะขณะที่เขากำลังดับไฟอยู่
ผู้หญิงคนนึงซึ่งเป็นเจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะเธอก็ห่วงทรัพย์สินนะคะ
พยายามจะฝ่าเปลวไฟเข้าไปเอาของในบ้านนี่ค่ะผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเห็นไหมคะ
กำลังจะเข้าไฟแล้วไฟมันกำลังไหม้อยู่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนะดับเพลิงก็ต้องดับนะคะช่วยจับเจ้าของบ้านก็ต้องช่วยนะคะ
ทำแบบนี้อยู่สามสี่รอบ จนสุดท้ายเธอรู้ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วต้องปล่อยไปก็เนี่ยค่ะ
เข่าสุดร้องห่มร้องไห้ต้องช่วยกันปลอบใจนะคะ
นี่คือคนที่เจออัคคีภัยนะคะเนี่ยค่ะ น่าเห็นใจทรัพย์สินก็ห่วงชีวิตก็สำคัญ น่าเห็นใจ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเอาไว้ก่อน แล้วขณะเดียวกันคุณผู้ชมมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยขณะที่เขากำลังดับไฟก็ฉีดน้ำอยู่

ไฟเนี่ยมันสปาร์คขึ้นมา น่าจะเป็นเพราะกระแสไฟฟ้ายังถูกตัดไม่หมด
ทีนี้ไฟปะทุขึ้นมามันก็ช็อตนักดับเพลิงไปหกคนนะคะ
ปรากฏว่าเจ็บหนักไปสองคนต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ดับเพลิงถูกไฟช็อตนะคะอีกสี่คนบาดเจ็บเล็กน้อย
ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วนะคะก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ไฟถึงสงบลงนะคะบ้านเสียหายไปสองหลังเสียหายบางส่วนนะคะ
โดยเฉพาะหลังที่เป็นไม้เนี่ยเขาคาดว่าน่าจะจุดทูปเทียนไหว้พระ
แล้วก็มันปลิวไปติดโครงสร้างที่เป็นไม้ก็เลยเกิดไฟไหม้ขึ้น
ซึ่งเรื่องนี้สำคัญนะคะทางเทศบาลนครหาดใหญ่ยอมรับว่า
นี่ถือเป็นบทเรียนเลยครั้งหน้าเนี่ยต้องขอให้มีการตัดไฟฟ้า
ตัดไฟให้เร็วกว่านี้เพราะไม่งั้นอันตรายค่ะ
ไฟไหม้มันก็มีน้ำมีไฟนะคะแล้วยังมีไฟฟ้าอีกนะคะ
ก็อาจจะเกิดอันตรายแล้วเป็นเรื่องเศร้าเกิดขึ้นตามมาได้อีกค่ะ